เตะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในเกมนัดที่ หก
เจอกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
ความเปลี่ยนแปลงของอินโดนีเซียแม้ว่าจะรั้งบ๊วยของกลุ่ม
แต่ว่าในช่วงปลายปีที่แล้วก็ได้โค้ชใหม่นะครับก็คือชินไตยัง
ซึ่งเป็นอดีตกุญสือทีมชาติเกาหลีใต้ที่พาทีมไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มาแล้ว
ครับก็น่าจะได้เห็นเขาเรียกว่าแท็กติกใหม่แล้วก็มุมมองใหม่
ไม่ใช่อินโดนีเซียเหมือนที่เคยเอาชนะกันมา สามศูนย์ สามหนึ่ง อะไร แบบนี้แหละครับ
คือเดี๋ยวหลังจากยุคของชินแตยังเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยกับการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ
ชินแตยังเนี่ยเข้ามาทำทีมชาติอินโดนีเซียก็คือตอนช่วงปลายปี
ก็คือช่วงปลายปีเขาบรรลุข้อตกลงกันให้ชินแตยังทำครบทุกชุดเลยนะ
แล้วก็พาสตาร์โค้ชมาแบบเต็มรูปแบบเลย สำหรับโค้ชคนนี้ อืมครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ถึงการแข่งขันคัดบอลโลกอีกสามเกมนะครับ
เขาบอกถึงการที่เตรียมจะเผชิญหน้ากับปาร์คฮังซอโค้ชเวียดนาม
แล้วก็อากิระนิชิโนโค้ชของเรานะครับ
เขาบอกว่าแม้ว่าอินโดนีเซียจะตกรอบแล้วแต่ว่าเขาจะโชว์พลังเกมลุกโฉมใหม่
อันนี้คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ พลังเกมรุกโฉมใหม่ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ
แล้วเขาก็บอกว่าถึงแม้ตอนนี้อินโดนีเซียจะยังไม่มีแต้มเลย
แล้วก็หมดโอกาสในการเข้ารอบไปแล้วแต่ว่าสามเกมที่เหลือจะเป็นโอกาสที่ทำให้แฟนอินโดนีเซียเนี่ย
คือพูดง่ายๆคือเรียกศรัทธาให้เห็นนะว่า ฟุตบอลจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
การเจอกับทีมไทยอะอันนี้สำคัญเพราะว่าเขาจะเป็นคู่แข่งของของเราในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ก็คือเกมนัดถัดไปนะครับชินแตยังบอกว่าทีมไทยจะเอาชนะไม่ง่ายเหมือนที่เคยบุกมาถล่ม สาม ครับ
ในเกมนัดนี้นัดที่ขึ้นภาพอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอน รวมถึงเกมที่เจอกับเวียดนาม
เวียดนามไปชนะเขาที่บ้าน สามต่อหนึ่ง เดี๋ยวอินโดจะต้องมาเยือนเวียดนามวันที่ สี่ มิถุนายน ครับ
เป็นเกมสุดท้ายของอินโดนีเซียเขาก็บอกว่าพร้อมที่จะสกัดกั้นทีมเหล่านี้
ไม่ให้ไปรอบ สิบสอง ทีม เพราะว่าถ้ามาสะดุดกับอินโดนีเซียเนี่ยแน่นอน
โอกาสจะได้ไปรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายมันก็ยากนะ ครับชิน
การนำเกาหลีใต้ชนะเยอรมนีนะครับในเกมนัดสุดท้าย สองต่อ
แต่ว่าตกรอบแรกจบอันดับสามของกลุ่ม
สุดท้ายกลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยก็
คือผลงานไม่เข้ารอบน็อก เอาท์เนี่ย ถือว่า ถือว่าล้มเหลวนะครับเพราะว่าเทียบกับทีมอื่นๆนี่ ก็โดนทอฟฟี่ปาใส่อยู่ดี
มาตรฐานของเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะดูเหนือกว่านิด
เพราะว่าไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาหลายสมัยติดต่อกันนะครับ ครับ
ก็ย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพัน
ที่หกทีมชาติไทยจะเปิดราชมังคลากีฬาสถาน
เจอกับอินโดนีเซีย ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด โดยจะรอยืนยันเวลาอีกครั้งหนึ่งครับ

เป็นเหมือนตัวแปรสำคัญของทีมในสายนะครับ
มาเจอกับอินโดนีเซียถ้าไม่มีสามคะแนน
มันจะเป็นตัวแปรที่สกัดกั้นในการเข้ารอบอย่างแน่นอนนะครับ
นอกจากเกมในนัดนี้เนี่ยทีมชาติไทยจะเจอกับปานามานะครับ
แต่ว่าตอนนี้รอยืนยันสนามอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าข่าวล่าสุดกระซิบมาบอกว่าน่าจะเป็นในกรุงเทพนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิกโซนเอเชีย

โดยไทยได้ประตูจากศิลาวันอินตะมีนะครับ
ส่งผลให้ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแพ้สองนัดติดต่อกัน
หมดโอกาสไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายแน่นอนแล้วครับ